วงการบันเทิงของเรานั้นได้สูญเสียไปอีกหนึ่งบุคคลคุณภาพค่ะ
ก็คือคุณอาถนอมสามโทนนั่นเอง
เมื่อวานนี้เพื่อนในวงการก็พากันโพสต์ไว้อาลัยกันผ่านโซเชียล
รวมไปถึงงานพิธีรดน้ำศพในค่ำคืนแรกด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกที่ศาลาหนึ่งวัดนวลจันทร์นะคะ
มีเพื่อนสนิทแก๊งสามโทนก็คือคุณอาบุ๋มบิ๋มสามโทน
หรือว่าสุธีรัชชานุกูล
แล้วก็คุณอาทงคุณอาทงสามโทนค่ะหรือว่าคุณอาธงชัยประสงค์สันตินะคะ
รวมไปถึงญาติพี่น้องเดินทางมาร่วมรดน้ำศพและฟังสวดค่ะ
นอกจากนี้ก็มีพ่อรองเขามูลคดีและพี่ท็อปดารณีนุษย์
มาร่วมไว้อาลัยในงานด้วยเช่นกันค่ะ
โดยทางด้านอาบุ๋มบิ๋มอาทงและภรรยาของคุณอาถนอม
ก็คืออาจุ๋มตามภาพเลยคุณผู้ชม
จุ๋มเปิดใจกับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าอาถนอมตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
ช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าณตอนนั้นตอนหลังทราบว่าเป็นมะเร็ง

และร่างกายเองก็ตอบสนองดีกับการรักษามาโดยตลอดค่ะ
ที่ผ่านมาคุณอาถนอมไม่ได้เหมือนคนป่วยเลยนะคะ
หน้าตาแจ่มใสคิดบวกตลอดเลยแล้วก็เข้มแข็ง
ให้ความร่วมมือกับคุณหมอเป็นอย่างดีในการรักษา
ทงเล่าให้ฟังด้วยว่าวันก่อนที่เพื่อนจะจากไปเนี่ยนะ
ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจมาเอง
เพราะว่าบอกว่าเขาอยากได้กำลังใจ
ถนอมบอกนะว่าคิดถึงเพื่อนอยากได้กำลังใจ
และเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะคล้ายกับเป็นการบอกลา
ครั้งสุดท้ายของเพื่อนคนนี้เลยอาทงเล่าให้ฟัง
ส่วนทางด้านภรรยาที่ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้า

บอกว่าอย่างน้อยก็ยังดีใจที่ได้ทำหน้าที่คู่ชีวิต
คือดูแลสามีจนวินาทีสุดท้ายเป็นอย่างดี
ก่อนที่เขานั้นจะหลับแล้วก็จากไปอย่างสงบค่ะ พี่เขาก็คือที่สุดค่ะ ที่สุดที่สุดแล้วค่ะ ภูมิใจค่ะ ที่ได้มาเป็นคู่ชีวิตค่ะ ดูแลท่านจนถึงวินาทีสุดท้าย อันหนึ่งที่ผมได้สัมผัสกับถนอมก็คือจนถึงจังหวะสุดท้ายของชีวิตเลยก็คือเขาไม่ได้สร้างห่วงสร้างภาระให้กับคนรอบข้างเขาเลยแม้กระทั่งกองถ่าย
ละครเขาก็ไปถ่ายจนเสร็จสับปิดคิวของเขาเองได้ทั้งหมดทุกกองนะครับ
ผมดีใจและภาคภูมิใจจะได้ร่วมงานกับเพื่อนคนนี้นะครับ
ขอให้เพื่อนหนอมไปสู่ สวรรค์ไปสู่ ภูมิภพที่ที่ถนอมปรารถนา
เพื่อนได้ทำทุกอย่างสมบูรณ์เต็มที่แล้ว
คุณผู้ชมทั้งเพื่อนรักแล้วก็ภรรยานะครับ
ตอนที่ยืนให้สัมภาษณ์กันเนี่ยคือน้ำตาคลอกันไปตลอดร้องไห้ไปตลอด
และอย่างที่อาบุ๋มบิ๋มบอกไปว่า อาถนอมเนี่ยไปถ่ายผลงานเรื่องสุดท้าย ค่ะ

ข้าวเหนียวทองคำนะคะของพี่ธงนี่แหละเป็นผู้จัดนะคะ

ส่วนทางด้านพ่อรองเขามูลคดีค่ะบอกว่าวินาทีที่ทราบข่าวการจักรไปของน้องชายคนนี้

ในวันที่ทราบว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งตอนนั้นพ่อเองก็ช็อกเหมือนกัน
ได้แต่ภาวนาให้เขาหายดีแต่สิ่งที่ภาวนาไว้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริง
ก็เสียใจอย่างมากเลยที่ไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมนะคะ
ต่อไปนี้ก็คงไม่ได้ส่งข้อความสวัสดีตอนเช้ากันในทุกวันอีกแล้วค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เขานั้นไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวด
เพื่อต่อสู้กับโรคร้ายที่เป็นอีกต่อไป
ขอให้น้องชายที่แสนดีคนนี้เดินทางสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ต้องบอกว่าหนอมกับพ่อเนี่ยสนิทกันมาก
จนกระทั่งวันหนึ่งหนอมไลน์เข้ามาในกลุ่มว่าผมอยู่โรงพยาบาลผมเป็นมะเร็ง
ทุกคนใจหายวูบเลยจะได้ทำบุญอุทิศให้มัน
คนดีๆ เราให้อะไรเขาไม่ได้แล้วตอนนี้นอกจากให้กุศลเท่านั้น